ที่สระบุรีนะครับมีจักรยานยนต์เขาขี่ไล่ตามรถกระบะคันหนึ่ง
เพื่อจะบอกให้หยุดให้จอด คุณก็ชนมาหลายที่นั่นแหละ
แต่ตัวคุณเองนั่นแหละมันจะไม่ปลอดภัย
เนื่องจากชนเขาจนล้อหลุดแล้วยังขับไปอีกเป็นกิโลนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะไล่กันแทบตายสุดท้ายมาจอดอยู่ตรงนี้ คือล้อหลุดไปแล้วยังลากตัวถังมากับพื้นถนนนี่ไฟนี่ ลุกเป็น ประกายมาเลย นี่เห็นไหม สุดท้ายหยุดจนได้นะครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ จนไฟแบบเนี่ยดูสิคะ
คือเขาตะโกนบอกนี่เขาบอกล้อหลุดล้อหลุดไม่สนใจเลย คือที่ล้อคันนี้หลุดเนี่ย กระบะคันนี้ไปเฉียวชนกับรถเก๋งก่อนเขาจอดอยู่ริมถนนสุดบรรทัดนะครับที่ตลาดแก่งคอยสระบุรีนะ
ขาเข้าตลาดแก่งคอยตรงที่ชนรถคันแรกแล้วฉลับไปชนซุ้มร้านเป็ดย่าง จากนั้นเหินไปชนเสาไฟฟ้า จนล้อหน้าด้านซ้ายเนี่ยหลุดตกอยู่ที่เสาไฟ แต่คนขับขับต่อฮะ
ขับเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นขับไปต่อคือขนาดชาวโบ้งชาวบ้านหรือว่าเจ้าของรถที่ถูกชนเนี่ยเขางงกันเป็นไก่ตาแตก
เขาบอกเฮ้ยล้อหลุดขนาดนี้ไปต่อได้ยังไงไปอีกเป็นกิโลนะครับ
หยุดไปจอดอยู่ที่ถนนเทศวิวัฒน์ซอยหนึ่ง ซึ่งซอยนี้คือซอยกลับบ้านของคนขับกระบะ
อืมคนอันนี้เก่งคันที่ถูกชนคันแรกค่ะ
คนขับรถกระบะเนี่ยเป็นผู้หญิงนะครับ
คือสพแก่งคอยก็มานะฮะหลังจากได้รับแจ้งนะครับ
รถกระบะคนขับเนี่ยเป็นผู้หญิงชื่อนางเมตตาวิลาวัน
อายุห้าสิบเจ็ดปีนี่ลงมาจากรถดื่มน้ำใหญ่เลย
ดื่มน้ำใหญ่เลยฮะเพราะตำรวจบอกว่า
ขอตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลในร่างกายหน่อย
มาขนาดนี้ยังไงต้องตรวจแล้วล่ะนะ
คือเธอบอกว่ากำลังขับรถกลับบ้านมาถึงจุดเกิดเหตุ
ได้ยินเสียงดังโครม ไม่รู้ว่าชนอะไรนะ
แต่ก็แบบ ขับกลับบ้านก่อนดีกว่า ก็เลยขับมาเรื่อย

บอกได้ยินเสียงดังโครมอะแต่มันชนมาสามที่นะ

รถเก่งร้านเป็ดย่างเสาไฟฟ้า
บอกก็ได้ยินแค่เสียงดังโครมก็เออขับกลับบ้านดีกว่า
ถามว่าเมาหรือเปล่าเธอฟังฟังนะครับ
เธอตอบว่ายังไงนะครับทอมถามว่าเมาหรือเปล่า

ไม่พี่อยู่เนี่ยแหละ เหรอ

นะอ๋อไม่ได้ดื่ม
เอาแล้วขับรถขับรถไปทำงานมาหรือพี่หรือกลับทำงานมา
งานมาพี่มองไม่เห็น

ใช่สายตามันนั่นสั้น สายตาสั้น
แล้วรู้ไหมว่าชนเขาแล้วพี่แรงขนาดนี้รู้ไหม รู้

แต่ว่าพี่รู้ว่าชนขนาดไหน อ๋อ
ไม่รู้ว่าชนขนาดไหนโอเคโอเค
มองไม่เห็นสายตาสั้นไม่รู้ว่าชนขนาดไหนด้วย
ขับกลับบ้านก่อนดีกว่า
พอลงมาเนี่ยไปต่อไม่ได้ดื่มน้ำใหญ่เลย
ตำรวจก็ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายนะครับ

ถูกแจ้งข้อหาขับรถขณะเมาสุรา
ทำให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหาย
นี่ฮะ เมาครับ

วันนี้เขาต้องไปเก็บซากเต็นต์โครงเหล็ก
ของร้านของเขานะฮะพังเสียหายหมด
นี่ครับปกติเขาเป็นซุ้มอยู่ข้างทางแบบนี้ นี่
เสียหายหลายหมื่นบาทแล้วต้องหยุดอีกประมาณสักสัปดาห์หนึ่งนะครับ
แต่เจ้าของร้านเป็ดย่างบอกว่าคนขับกระบะเนี่ยเขามาบอกแล้ว
เขาพร้อมจะรับผิดชอบค่าเสียหายให้ทุกอย่าง
เขาชนรถที่จอดอยู่ข้างทางก่อนนะครับ
แล้วก็ ขึ้นมาชนร้านขึ้นฟุตบาทมาชนร้านเลย
เขายืนยันว่าเขาไม่เห็นไม่เห็นรถไม่เห็นร้าน

อ้าวฟังเสียงคนขี่จักรยานยนต์ไล่ตามหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ

มีพูดจาเหมือนว่าเมาแต่เขาบอกไม่ได้กินเหล้ามา
แต่ทางรถเก่งผู้กรณีเขาบอกว่า เมาแน่นอนฟังเสียงก็รู้แล้ว

ใช่ครับเขาบอกว่าไม่ได้เมา
เราเชื่อไหม ผมก็ไม่เชื่อครับผมก็ไม่ได้เมา
ลงมาอ้อแอเลยป่ะ
ฟังเสียงก็รู้แล้วครับ เสียงเมาแป๊ดเลย
แม่ เห็นแล้วก็น่ากลัว